ของการเลือกตั้งครั้งนี้จะออกมาเป็นยังไงนิโคก็ไม่รู้นะคะ
แต่ขอยินดีกับพรรคที่ชนะนะคะ
แล้วก็ขอให้คนไทยทุกคนเดินไปด้วยกันค่ะ เพื่อประเทศไทยค่ะ